เอาคลิปมาโพสต์ไว้บอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในข่าวเวลาเรานำเสนอ

ตื่นขึ้นมาเห็นรอยรอบรถตัวเองเลยคล้ายรอยกับพญานาคติดตามหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

ผู้ชมคำถามก็จะประมาณนี้ค่ะนัวเนียประมาณนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่แหละที่เจ้าของรถเชื่อ

พญานาคไปปรากฏอยู่บนฝากระโปรงรถของเธอนะคะ
หลังกระจกรถก็มีนี่บางคนก็บอกโรสลินอย่าเยอะ
เอาทะเบียนมาก่อน เอาทะเบียนมาก่อน
บอกเลยละกันเจ็ดสองสามสามปลาจีน บุรีคุณปุ้ยคุ้นๆไหม

ใช่ ใช่ครับ ใช่ หนึ่งเจ็ดขีดแปดห้า
สามสาม จำได้แม่นเลย คุณก็จำได้เหรอ
นะคะนี่ค่ะนี่เอาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ

บ้านเลขที่ยี่สิบสองหมู่ที่หนึ่งตำบล
สัมพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
อายุเจ้าของหน่อยไหมเจ้าของรถอายุสามสิบสามปี
นั่นไง นั่นไงนะคะชื่อว่าคุณเฉลิมพรอุทาศรีนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าคือจอดรถตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้ว
ตอนเย็นต้องมีธุระเดินทางไปที่ระยอง
แต่รถเนี่ยมันเลอะไงก็เลยจะเอารถคันนี้ไปล้าง
แต่ปรากฏว่าพอมาเจอเฮ้ยอุตะแล้วเนี่ยเห็นรอยแบบนี้
เธอก็แบบว่าโอ้ใช่แน่มันใช่แน่นะมันเป็นอะไรที่พูดยาก
ไม่ต้องให้ใครแก้เนี่ยเพราะว่าเอาทะเบียนรถนั่นแหละค่ะ
นี่แหละเธอก็เลยเอาคลิปนี้นะไปให้คนในบ้านคนในบ้าน
พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะเหมือนแผ่นเสียงตกร่องอะ

แล้วเชื่อว่าสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเธอและครอบครัวของเธอนะคะ
เพราะฉะนั้นงวดหนึ่งกุมภาพันธ์นี้
จะเอาเลขทะเบียนรถและเลขที่บ้านอืม
ขอแนะนำนิดหนึ่งคุณเฉลิมพรเอาอายุตัวเองไปซื้อด้วยนะคะ

เอาไปต่อกันที่อุทัยธานีคุณผู้ชม

แต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณล่ามผู้แปลภาษามือด้วย

จากรอยที่ฝากระโปรงรถลักษณะเป็นรอยพญานาคแบบนี้
ไปดูควายตัวนี้มันเข้ารักษณะพญาควาย

เออทำไมดวงตาเป็นสีขาวแบบนี้
เขาบอกว่ามันคือลักษณะของตำราควายเลยคุณผู้ชม

อายุเพียงห้าเดือนเท่านั้นชื่อว่าพระเสา
อยู่ที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี

มันถูกต้องตามตำราของพญาควายคือ
หน้าเด่นหางดอกตาเพชรและที่ขามันมีถุงเท้า
ลักษณะเป็นถุงเท้าขาวทั้งสี่ข้าง
ตาเพชรจริงมันขาวแบบนี้เลยนะครับ
เจ้าของควายคือนายสาธิตบอกว่าก่อนหน้านี้
ก็เลี้ยงควายมาครับอยู่ที่มรนอง
ต่อมาย้ายกลับมาอยู่ที่นี่ครับที่อุทัยธานี
เป็นบ้านเกิดของภรรยาก็ย้ายควายมาเลี้ยงด้วย
มาอยู่กันสิบตัวต่อมาเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
แม่ควายมันตกลูกมาหนึ่งตัวในวันเสาร์ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าพระเสานะฮะ

แป๊บเดียวมีคนติดต่อขอซื้อหนึ่งล้านบาท
เขาก็ไม่ขายนะฮะเพราะว่าลูกควายตัวนี้เขาบอกว่าเฮ้ย
พอได้มาพอมันตกออกมานะ

เพราะว่าเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย
ก็เลยไปดูตามตำราเออลักษณะมันพิเศษเข้า
ลักษณะตำราพญาควายก็เลยเก็บเอาไว้
หวังว่ามันคงจะให้โชคให้ลาบและโชคดีตลอดไป
กับเจ้าพญาควายที่ชื่อว่าเจ้าพระเสา
ตัวนี้นะครับ เพิ่งเคยได้ยินรู้จักแต่แมวตาเพชรรอบนี้คือควายตาเพชรแปลกมาก
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีฮะรอบนี้เดี๋ยวจะพาไปเปิดพิสดารกินซาซิมิ
หมึกสดๆแบบญี่ปุ่น สดขนาดไหนเวลาเรารับประทานเนี่ยมันยังดิ้นดุบดับดุบดับดุบดับ นี่เหรอคะ
อยู่ในป่าของเรา ถ้าไปประเทศญี่ปุ่นพอจะเข้าใจได้ฮะ ฮะ
แต่นี่บ้านเราประเทศไทยเหรอใช่บ้านเราประเทศไทยก็มีแบบนี้ขายเหมือนกัน
ไม่ใช่กรุงเทพอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีร้านนี้ชื่อว่าร้านหมึกย่าง
อะไรอะไหนบอกสดเขามีสองแบบหมึกย่างหมึกสดซาซีมิ
เพราะฉะนั้นใครรับประทานหมึกสดไม่ไหวเขามีหมึกย่างขายด้วยฮะ
อยู่ที่อำเภอท่าตูมอำเภอออกไปตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
รอบนี้เขาไปรับหมึกสดๆมาจากจังหวัดจันทบุรีสดขนาดไหนรับมาปุ๊บ
รีบขายปั๊บเลยแล้วก็ขายปุ๊บโอ้โหคนซื้อเลยฮะ
สดขนาดที่มันยังว่ายดุมดิมดุมดิมดุมดิมอยู่เลย แล้วเนื้อมันยังเต้นตุ๊บติ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับ
กินเลยฮะกินสดคืออันนี้อันนี้เมนูหนึ่งนะอันนี้คือการแล่ซาซิมิ
แต่บางคนบอกพี่ผมรีบอะผมไม่อยากกินแบบแบบแร่เลย แล้วทำไงหยิบมากินเลยฮะ ทั้งตัวเลยเหรอคะ?
หยิบทั้งตัวขึ้นมากินและไอ้หมึกตรงตามันอะปุ๊บปับแป๊บแตกคาปากแล้วอะ
แล้วดำไหม ขนาดนั้นปากเป็นน้ำหมากเลย เออมีบรรยากาศไหมล่ะ
ตอนที่หนุ่มๆสาวๆเขากินกินหมึกสดๆอะ ไอ้นี่กรุบ นี่ไงนี่ไง
กลุ่มนี้คือทดลองให้ดูแล้วเดี๋ยวมีลูกค้าจริง
ลูกค้าจริงก็นั่งล้อมวงเลยฮะ
ล้อมวงกินหมึกสดสดสดขนาดไหนหยิบขึ้นมามันยังว่ายจุ๊บตับจุ๊บตับแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มพอจิ้มน้ำจิ้มก็เข้าปาก

รอบนี้ซาซิมิสดจริงๆนะฮะ ค่ะ เห็นแล้วก็อยากกินเลย